แล้วก็จะพูดถึงอีกคดีหนึ่ง
ที่เจ้าหน้าที่สามารถไปจับกลุ่มแล้วก็ยึดสัตว์ป่าไว้ได้
สองเรื่องรวมกันในข่าวเดียวข่าวนี้

ส่วนผลตรวจเสือดำได้แล้ว
ข่าวเสือดำเงียบไปแล้วเหรออยากให้นำเสนอ
ไม่ค่ะ ยังครับยังอยู่ยังไม่จบ
วันนี้มีพาดหัวแล้วก็ภาพข่าว
เกิดขึ้นเรื่องของสัตว์ป่าอยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอีกหนึ่งภาพ

หายากฮะเจ้าหน้าที่ชุดเหยี่ยวดงกรมอุทยานจับกลุ่มผู้ลักลอบค้าเสือกระต่าย
แมวป่าผ่านทางเฟซบุ๊ก
ซึ่งเสือกระต่ายหรือแมวป่าหลายคนไม่คุ้นชื่อเสือกระต่าย

เสือกระต่ายเนี่ยอาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าแมวป่าเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินกัน
แต่ว่าเขาบอกเสือกระต่ายหรือแมวป่าเนี่ย
หายไปจากบ้านเรา สี่สิบ ปีแล้วนะ
คืออาจจะเห็นตามสวนสัตว์เห็นตามสารคดีแต่ไม่ค่อยเห็นที่บ้านเรา
แต่ทีนี้ถูกลักลอบนำมาขายได้อย่างไร

กลายเป็นสองคดีที่เราติดตามในข่าวเดียวเลยละกันนะครับ
เอาเรื่องของเจ้าสัวเปรมชัยก่อนละกัน
เราให้เห็นแค่เสือกระต่ายไปแว๊บก่อนละกัน

สัวเปรมชัยก็ต้องแยกประเด็นอีกนะครับ
อันหนึ่งเรื่องของการติดสินบนเจ้าหน้าที่
ก็ต้องเรียกสอบหัวหน้าวิเชียนกันต่ออีกนะครับ
เลื่อนการเรียกสอบจากเมื่อวานนี้

เรื่องของการตรวจซากเสือ
เรื่องของการตรวจพิสูจน์งาช้าง

ที่ตรวจยึดได้จากบ้านของเจ้าสัวเปรมชัย
ว่าเป็นงาช้างจากไหนอย่างไร
สัวเอาปืนไปล่าไปฆ่าออกมาจากป่าหรือเปล่า

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
คือนางกะนิตาอุยถาวร

แล้วก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า
ที่ตรวจยึดได้จากบ้านของเจ้าสัวเปรมชัย

บอกว่าขั้นตอนในการตรวจดีเอนเอจากงาช้างเนี่ย
ตอนนี้ค่อนข้างจะต้องใช้เทคนิคพิเศษมากมายนะฮะ
เนื่องจากดีเอนเอมีปริมาณน้อย

แต่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสามสัปดาห์นี้
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการบ่มเพื่อกำจัดแคลเซียม
โดยการเติมกรดทิ้งไว้๓๗วัน
เพื่อให้ดีเอนเอไม่มีส่วนผสมของแคลเซียมแล้วนะ

เนื่องจากมีดีเอนเอในปริมาณน้อย
ต้องใช้เวลาทางห้องปฏิบัติการ
ตอนนี้ได้เก็บตัวอย่างงาช้างมาเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และจะดำเนินการให้แล้วเสร็จ
นับจากนี้ไปอีกสามอาทิตย์นะครับ
ทีมนิติวิทยาศาสตร์นะครับตอนนี้

ก็ยังต้องตรวจนี่อีกคุณ

ส่งมาให้ ห้าถึงหก เล่ม

และพบว่ามีรอยล้างมีดด้วยน้ำแล้วทำความสะอาดแล้วนะ
แต่ว่าล้างไม่หมดล้างไม่สะอาด
ดังนั้นจึงพบรอยเลือดอยู่บ้าง
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งหลักฐานต่าง
ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ที่เปื้อนเลือด
ถึงแม้เลือดมันจะแห้งไปหมดแล้ว

แม้ว่าปริมาณจะน้อยแต่ต้องดูว่าเพียงพอหรือไม่
ในการตรวจสอบนะครับ

มีตั้งแต่เนื้อที่ติดหนังชิ้นเนื้อที่โดนแร่

เพื่อตรวจสอบว่าทุกชิ้นเป็นชนิดพันธุ์และตัวเดียวกันหรือไม่
ผลตรวจทุกชิ้นเนื้อดังกล่าวออกมาแล้ว
แต่รอสรุปพร้อมกันไปทั้งหมดภายในสามสัปดาห์นี้

นี่ทางด้านของฝั่งนิติวิทยาศาสตร์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
มาดูเรื่องของการติดสินบนเจ้าหน้าที่กันบ้างนะครับ
ค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็พูดถึงกัน
กรณีที่บอกว่าไม่ยอมจ่ายค่าเข้าใช่ไหมคะ
ร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยสิบ บาท แล้วก็เรื่องของเอ๊จะให้รองเท้าให้อุปกรณ์ป่าอะไรเนี่ยนะฮะ

สำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ได้เชิญนายวิเชียนหรือว่าหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก

มาสอบปากคำในรายละเอียดของคดี แปด มีนาคม
ครับคือจริงแล้วเห็นกระแสข่าวว่าวันนี้นะ

ก็เลื่อนไปเป็นวันที่ แปด มีนาคมค่ะ
และจะมีการประชุมอีกครั้งในวันที่ สิบสอง มีนาคม
ว่าสิ้นเดือนมีนาคมน่าจะได้ผลสรุปคดีเรื่องนี้นะคะ
สำหรับกรณีพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่ค่ะ
ติดสินบนเนี่ยปปเขาทำงานอยู่นะครับ
ส่วนที่เป็นประเด็นใหญ่และเป็นภาพข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เพราะว่าเรื่องของการปราบปรามการค้าสัตว์ป่าคุณ

นี่ทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานชุดเหยียวดง
ส่วนที่กำลังการเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งนะคุณ
ในอำเภอพิชัยจังหวัดอุตราดิษฐ์
สามารถจับกลุ่มนายวีรชาติและนางสำราน
วิริยวงสามีภรรยาเจ้าของบ้าน
ได้พร้อมของกลางสัตว์ป่าคุ้มครองหลายชนิด

นายวีรชาติได้ประกาศขายสัตว์ป่าทางออนไลน์

ทำให้เจ้าหน้าที่ชุดเหยียวดง
เจ้าหน้าที่ชุดเหยียวดงของกรมอุทยานแห่งชาติ

ชื่อเต็มของเจ้าหน้าที่ชุดเหยียวดงคือ

การกระทำความผิดด้านสัตว์ป่า

และวางแผนในการล่อซื้อคุณ
เพราะว่ามีการขายในออนไลน์ใช่ไหม

โดยเฉพาะนี่ฮะเสือกระต่าย

เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานชุดเหี่ยวดง
ล่อซื้อและมีการนัดส่งของกันในกรุงเทพ

เดินทางเข้าตรวจค้นที่บ้านด้วย

อีกส่วนหนึ่งไปดักรอที่กรุงเทพ

และยึดสัตว์ป่าได้จริง

แล้วก็ลูกนกหัวขวานสี่นิ้วหลังทองอีกสองตัว
ลูกนกแก้วหัวแพร่สิบเจ็ดตัว
รวม เก้า ชนิดจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเก้า ตัว
มูลค่าประมาณ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท

เจ้าหน้าที่เปิดเผยออกมาแบบนี้

ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เอาคุณเกิดหรือยัง?

เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในรายงานสัตว์ป่าเมืองไทย
ของคุณหมอบุญส่งเลขกุล
ผู้บุกเบิกงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ

แต่หลังจากนั้นไม่มีรายงาน
อย่างเป็นทางการออกมาอีกเลย
ว่ามีใครเจอเสือกระต่ายนี้อีก

แต่ไม่เคยมีหลักฐานชัดเจน
แต่ครั้งนี้ทำไมถึงถูกนำมาขายได้

รับสารภาพบอกว่าเสือกระต่ายนี้เนี่ย
เอามาจากป่าในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ขายส่งราคาตัวละ สี่หมื่น บาท
แต่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานยืนยันเสือกระต่าย
ไม่ได้มีถิ่นทำเลอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
แปลว่าไปรับมาอีกต่อหนึ่งหรือเปล่า

เสือกระต่ายยังมีอยู่ในเมืองไทยอีกหรือเปล่า
แต่ที่แน่ถ้าจับสองตัวนี้ได้แล้ว

ก็มีโอกาสที่มันจะสามารถขยายพันธุ์ได้

มีในกรงมาเจอขายในออนไลน์โอ้โหนะฮะ

ต้องตรวจสอบที่มาของเสือกระต่ายสองตัวนี้นะครับ